นั่งอยู่กับเราครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เมื่อสักครู่เห็นมารถปราศัยหาเสียงเลย

ก็ค่อนข้างที่จะเรียกอะไรล่ะแปลกหูแปลกตา

ตั้งแต่ก่อนมาอะไรมาก็ทำใจให้ได้ว่า
เออมันต้องมาเจอสภาพนี้นะนี่นะโน่นนั่นเราก็ปรับได้ ครับ

จนถึงตรงนี้ก็ยังมีความสุขอยู่

การที่จะไปพูดกับใครแสดงตัวกับใคร
ผมก็เคยทำอย่างนี้มาสมัยก่อนอยู่แล้วในการทำหน้าที่ในอดีตที่ผ่านมาใช่ไหม
คนฟังอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือประชาชนหลายหลากหลาย

อย่างนั้นในกรุงเทพมหานครท่านจะทำต่ออะไรให้คนกรุงเทพครับ
สิ่งที่ทำให้กรุงเทพต่อเหรอสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ปัจจุบันก็เป็นเรื่องของของความสะอาด
เรื่องการจราจรเรื่องขยะเรื่องคูคลองระบายน้ำเรื่องอากาศใช่ไหม
เรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเราเนี่ยซึ่งเราทำมาแล้วล่ะ
ถ้าจะย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าเราทำมาแล้วทำมามากพอสมควร
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็หวังยิ่งว่าที่ผ่านมาตอนนี้ผมก็อยากให้คนที่รับหน้าที่ตรงนี้ทำต่อ
ต้องทำต่อคำว่าต่อนี่ไม่ใช่ต่อจากผมคนเดียวต่อจากใครเขาทำมาก็ได้
ผมขอแค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวผมก็ถ้าผมได้รับเลือกเข้ามา
ผมจะทำให้มากยิ่งขึ้น จริง ๆ แล้วมันมีแผนหมดอยู่แล้ว
ทุกอย่างการทำงานไม่ได้อยู่ที่คำพูดแบบพูดอย่างนั้นจะทำอย่างนี้แล้วทำได้ไหมล่ะ
แล้วใครเป็นคนทำมาก่อนผมเนี่ยรู้วิธีทำต่อ
เพราะฉะนั้นการจะพูดเนี่ยต้องมีวิธีทำนะเหมือนทำเลขทำโจทย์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
พูดแล้วก็พูดแล้วก็ดูดีดูดีแล้วทำได้ไหมเล่า
มันต้องทำต่อแล้วก็ทำให้เป็นด้วย อ่าเราฟัง ครับ ครับคุณพีร
นอกจากที่ท่านได้บอกไปเนี่ยในส่วนของกรุงเทพมหานคร
เราก็คงจะต้องดูแลเรื่องของปัญหาเรื่องค่าครองชีพนะครับ
แล้วก็เรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำมาค้าขายให้มากขึ้น
โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยชาวบ้านทั่วไปซึ่งวันนี้มีปัญหา
ซึ่งนโยบายที่ท่านทำไว้แล้วก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการหรืออะไรอย่าง
หลายอย่างแต่ว่าก็ต้องเพิ่มเติมจากตรงนั้นมากขึ้นถึงได้บอกว่าทำต่อ plus
ครับ เรื่องของคนกรุงเทพเนี่ยจะทำยังไงให้ให้เขารู้จักพรรคของของท่านมากยิ่งขึ้น
ผมว่าวันนี้รู้จักมากขึ้นเยอะแล้วครับนะครับโดยเฉพาะที่หลังตอนหลังมีเพลงลุงตู่อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ลูกเด็กเล็กแดงก็รู้หมดว่าลุงตู่อยู่รวมไทยสร้างชาติครับ อ่า
ส่งมาขนาดนี้จะจะมีสักท่อนไหมฮะท่านนะ จะมีสักท่อนไหมฮะ เพลงเมื่อสักครู่นี้ อะไร เอออะไร
เลขาร้องนี่ ลุงอยู่ลุงตู่อยู่ไหนลุงตู่ที่ไหนเมืองไทยสร้างชาติ

ท่านครับในในในแง่ของการการทำงานณขณะนี้เนี่ยแน่นอนว่าท่านเป็นแคนดิเดตนายก
มีหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตท่านที่สองด้วยใช่ไหมฮะ คือ
คือจากนี้ไปเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับประชาชนคนไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่
หน้าไปด้วยสิ่งแรกความมั่นคงความสงบเรียบร้อย เพื่อเผชิญสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมที่เราไม่สามารถจะ อะไร ไม่สามารถคาดคาดคาดคาดนำคาดได้ในตั้งแต่แรกโลกมันกำลัง
ไม่ใช่แค่ประเทศไทย มันรอบบ้านก็มีทั่วโลกก็มีภูมิศาสตร์โลกก็มี
เราต้องเตรียมความดีไปด้วย เพราะการขับเคลื่อนภายในประเทศของเรา
เพราะมันช่วงมันต่อกันไปหมดใช่ไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือท่านจะเลือกใครก็ตาม
ท่านต้องเลือกพรรคหรือเลือกคนที่สามารถที่จะบริหารสถานการณ์วิกฤตของประเทศให้ได้
นั่นคือสำคัญที่สุด คนที่กล้าตัดสินใจ
คนที่กล้า แก้ไขปัญหา ทั้งปัญหาภายในปัญหาภายนอกอะไรแล้วแต่
เพราะฉะนั้น คนที่อยู่คนที่จะเป็น ต้องทำให้เป็น
ถ้าไม่เคยทำจะทำไม่ได้ เชื่อมั่นผมดิ ครับ
เพราะมันซับซ้อนหลายอย่างหลายประการด้วยกันนี่ผมไม่ได้พูดถึงตัวผมนะครับ
ผมพูดเดี๋ยวคนที่จะต้องเข้ามาใหม่จะต้องเจอปัญหาความยากอีกมากมาย

ท่านครับผมผมขอผมขอให้ท่านพูดกับประชาชนให้ให้เข้าใจอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
เรื่องหนึ่งคือ ท่านเป็นนายกได้อีกสองปี
จากนั้นไปเนี่ยสมมุติถ้าท่านได้เป็นนายกแล้วจากนั้นไปทำไง

เพราะมันทำสองปีต่อมาจากแปดปีที่ผ่านมา

ปัญหาทุกปัญหาย่อมรู้ย่อมทราบย่อมหาวิธีการไว้
บางอย่างยังทำไม่ได้ทำไม่เสร็จยังติดโน่นติดนี่
ก็เดี๋ยวใช้วิธีการที่จะไปลื้อรถปลดสร้าง ลาดกระ
แก้ตรงนู้นตรงนี้ที่มันติดอุปสรรคอยู่

แล้วมันหายหมดเลยป่ะ คอรมอมันหายหมดเลยป่ะ อ่า
ที่จะต้องมีการคัดสรรเลือกตั้งเลือกนายกใหม่

นอกจากเลือกกันเองไม่ได้แล้วเอานายกคนนอกอันนี้
คนข้างในแหละสมมุติภาคของเราก็มีสองคน

ทำใหม่ๆที่เขาคิดเขาก็ฉลาดเก่งพอแล้ว

ท่านก็เคาะแรงแล้วผมก็กลัวมือยังเจ็บอยู่เลย
ทั้งหมดนะครับ พลเอกประยุทธ์ Thank you. ขอบพระคุณมากครับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณครับ ท่านครับครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณ นะครับรวมไทยสร้างชาติครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศต่างๆที่เราเห็น